สำหรับเรื่องราวของพิธีเปิดการแข่งขัน

เป็นตุ๊กตายุวชนทหารถือครบเพลิง
เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง
ซึ่งยุวชนทหารไทยเข้าสู้รบอย่างกล้าหา
ก่อนที่รัฐบาลไทยจะยอมให้กับญี่ปุ่นใช้เส้นทาง

ตัวที่สามก็คือน้องฉลามวานอีกหนึ่งสัตว์หายาก
พบส่วนใหญ่ที่หมู่เกาะทะเลชุมพรในช่วงเดือนเมษายน

นี่คือสามแมสคอตนะครับที่ผมบอกไป
ไฮไลท์ของการจุดไฟในกระถางคบเพลิงนะครับ
ได้สอนนักกีฬาของไทยก็คือน้องแนน

ฮีโร่เหรียญทองยกน้ำหนักในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม

อีกหนึ่งคนที่ไม่ได้พูดถึงก็คือน้องหญิง
คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการจับคู่กันทั้งชุม